เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่เมืองหลวงเนี่ย

อยากจะฝากการบ้านไปให้คนสมัครได้คิดไว้ว่าถ้าคุณได้เป็นผู้ว่า

ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำกรุงเทพให้ปลอดภัย
สมัยก่อนถ้าผู้สมัครชิงผู้ว่ากอทม มาพูดแบบนี้
เราจะบอกว่าเฮ้ย ผู้ว่ากอทมไปเกี่ยวอะไรกับความปลอดภัย
เพราะเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องของตำรวจ
แล้วผู้ว่ากอทมก็ไม่ได้ควบคุมตำรวจ ก็นึกไม่ออก
แต่พอมาถึงยุคนี้ ถ้าใครมาบอกว่า ผมจะทำให้กรุงเทพปลอดภัย
เราจะทำให้กรุงเทพปลอดภัย เป็นไปได้ครับ
เพราะว่าถ้าทำให้ถูกจุด แล้วใช้เทคโนโลยีให้เป็น กรุงเทพปลอดภัย

กล้องวงจรปิด ติดอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งเท่าที่จะเป็นได้
เพราะได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
ตรงไหนที่มีกล้องวงจรปิด
โดนทุกคนเพราะกล้องมันบันทึกไว้
หลังจากมีกล้องวงจรปิดติดในกรุงเทพและเมืองใหญ่
ตำรวจบอกว่าสถิติการก่ออาชญากรรม วิ่งราวชิงปล้น หายไปเยอะเลย
เพราะพวกนี้กลัวกล้องวงจรปิด แต่ก่อนเนี่ย ผู้ร้ายขโมยขโจรเขาบอกว่าเขาไม่กลัว
เพราะว่าทำแล้ว ตำรวจจับไม่ได้ทำแล้วรอด ทำแล้วหนีพ้น
ก็ยิ่งเป็นแรงจูงใจให้ก่ออัธยากรรม
แต่ตอนหลังพอมีกล้องวงจรปิดติดกันทั่วทั่วเนี่ย ใครทำอะไรตรงไหนไม่รอดหรอกครับ
ตำรวจตามได้ตำรวจเห็นหน้าในกล้องตามได้
ฉะนั้น การหาเสียงว่าทำกรุงเทพให้ปลอดภัยขึ้น จึงไม่ใช่เรื่องขี้โมแล้ว
เพียงแต่ถ้าได้เป็นผู้ว่าแล้วเนี่ย คนที่จะเป็นผู้ว่าจะต้องอนุมัติงบประมาณ
ต้องอนุมัติงบประมาณ ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพให้มากกว่าที่เป็นอยู่
ซึ่งเป็นการใช้งบประมาณที่คุ้มค่า กว่าไปทำอะไรอย่างอื่นตั้งเยอะแยะ
เมื่อติดกล้องกล้องวงจรปิดมากพอแล้ว
ขั้นต่อไปคือ ต้องบูรณาการข้อมูลร่วมกับตำรวจ
เพราะว่าตำรวจโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้เขาก็เริ่มโดนหน้าโครงการ ใช้เทคโนโลยีมาให้เป็นประโยชน์
ถ้าท่านผู้ชมจำได้ ผมเคยเชิญพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผบตร มาสัมภาษณ์ในรายการนี้
ที่จะใช้เทคโนโลยีมาป้องกันอาชญากรรม
แล้วผมก็มาทราบภายหลังว่า
โครงการนี้ไปคว้ารางวัลชนะเลิศประเภท
การป้องกันอาชญากรรมในด้านการปฏิบัติการชุมชน

จากการประชุมสุดยอดตำรวจโลก
เขาประชุมกันที่เมืองดูไบ
กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถ้าผนึกกำลังกันเนี่ยดูแลความปลอดภัยให้คนกรุงเทพ
โดยใช้เทคโนโลยีวงกล้องวงจรปิดให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
อันนี้คนกรุงเทพได้ประโยชน์แน่นอน
ป้องกันอาชญากรรมได้เยอะแน่นอน
กรุงเทพปลอดภัยขึ้นแน่นอน
โดยเฉพาะ การบริการการบริหารจัดการข้อมูลร่วมกัน
อดีตที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเจ้าทุกข์เขาจะขอภาพจากกล้องวงจรปิด
โอ้ยลำบากยากเย็นกว่าจะขอได้
แต่ว่า ถ้าฟังจากคุณชัดชาติที่ไปหาเสียง
คุณชัชชาติบอกว่า อาจจะสามารถขอภาพแบบออนไลน์ได้เลย
จะยิ่งดีและมีประโยชน์มากขึ้นไปอีก
นี่เห็นไหมครับว่าการบริหารเมืองสมัยใหม่
มีมิติในการที่จะบริหารต่างไปจากการบริหารเมืองในอดีตเยอะแยะ
แต่ว่าที่สำคัญคือ ไอ้โครงการติดตั้งกล้อง ทีวีวงจรปิดที่ว่าเนี่ย
จะต้องไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำลอย เหมือนที่เคยเป็นข่าว
คืออย่าให้เกิดเรื่องฉาวโฉ่ กับการจัดซื้อจัดจ้างติดตั้งหักหัวคิวกินเปอร์เซ็นต์กันอีก
สุดท้ายขึ้นมา มันก็จะได้ของห่วยราคาแพง
มีเหตุมีเรื่องมีคดีจะดูภาพจากวงจรปิดทีไร
เราจะได้ยิน คำชี้แจงนี้เสมอว่า
บังเอิญกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นใช้การไม่ได้นี่
พอกล้องใช้ได้แต่จะขอดูภาพ ก็จะมีคำตอบว่า
บังเอิญเครื่องบันทึก ภาพเนี่ย ใช้การไม่ได้
มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น มันจะบังเอิญอะไรกันขนาดนั้น
ก็เลยทำให้เรานึกว่าเอ๊ะ ไอ้กล้องที่มันใช้ได้จริงเนี่ย
มันมีอยู่เท่าไหร่ ใช้ไม่ได้มีอยู่เท่าไหร่
เครื่องบันทึกภาพบันทึกเสียง ที่เคยใช้ได้เนี่ย
มันใช้ได้จริงเท่าไหร่ใช้ไม่ได้จริงเท่าไหร่
นี่คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการป้องกันให้มีความปลอดภัย
อีกเรื่องหนึ่ง การปรับปรุงไฟฟ้าให้สว่าง
อันนี้ก็เห็นพูดกันมานาน ถ้าไฟฟ้าสว่างตรงไหนก็สว่าง
มันจะไม่มีจุดให้ก่ออาชญากรรม แต่ถ้ามืดมืด
อันนั้นแหละเป็นเรื่องเลย ปัญหาก็คือว่า
การไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับกทม การประปาก็ไม่ได้สังกัด
กอทม ไม่เหมือนเมืองใหญ่ มหานครลอนดอนโตเกียว
นิวยอร์ก ไอ้กิจการสาธารณูปโภคพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่า ผู้ว่า
สั่งได้ ของเราผู้ว่าไปสั่งการไฟฟ้านครหลวง บอกว่าให้มาติดไฟ
ตรงนั้นตรงนี้หน่อยไม่ได้ สั่งเขาไม่ได้แต่ว่าประสานได้ เพราะอำนาจ
หน้าที่ของกอทมเนี่ย ไปบังคับเขาไม่ได้ไปสั่งเขาไม่ได้เขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ว่า
ฉะนั้น ผู้ว่ากอทมก็ทำได้แค่ เป็นนักประสาน
อย่างที่ว่า แต่ว่าสรุปก็คือว่า
ถ้าคนเป็นผู้ว่าตั้งใจจริงจะแก้ปัญหา
ให้ไฟถนนในจุดสาธารณะทั้งหลายสว่างสวัย
มากกว่าที่เป็นอยู่ มันจะป้องกันอาชญากรรมได้
ในระดับหนึ่งตำรวจท้องที่
เคยบอกผมว่าไอ้จุดที่มันเกิดเหตุอาชญากรรมเนี่ย
จุดที่คนร้ายก่อเหตุ มันมักจะเป็นจุดเดิม
คือจุดที่ไฟไม่สว่างสลัวสลัว
แต่ถ้าเจอไฟสว่างไม่มีปัญหา
ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องโครงการใหญ่
ไม่ใช่นโยบายที่จะใช้งบประมาณมากเลยครับ
คือไม่ต้องใช้เงินมาก แต่
ใช้ความตั้งใจจริงของคนที่เป็นผู้ว่า

พอได้เป็นผู้ว่าแล้ว ท่านผู้ว่าก็มัวแต่สาละวนอยู่กับโครงการใหญ่
โครงการที่มีเงินจัดซื้อจัดจ้างเยอะ โครงการที่มีเงินทอนโครงการที่มีเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายเรื่องเล็กๆที่เป็นปัญหาใหญ่ของประชาชนคนกรุงเทพ ก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ดูแลเหมือนที่หาเสียงไว้ ปัญหามันถึงคาราคาซังมาจนถึงวันนี้ไงครับ
ฉะนั้นถ้า ผู้สมัคร คนไหน หาเสียงโดยขันอาสาว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้
เราคนมีสิทธิ์เลือกตั้งเราเจ้าของสิทธิ์ เราจะต้องถามว่าที่จะแก้ได้เนี่ย
แก้ได้ภายในกี่เดือน แก้ได้ภายในกี่ปี

เขาจะได้ทำการบ้าน เขาจะได้หาข้อมูลว่าเออ
ถ้าจะติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ทั่วตามตามเป้าหมายเนี่ย
หรือจะติดตั้งไฟฟ้าให้สว่างสวัยตามเป้าหมาย
จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ งบประมาณที่มีอยู่เท่าไหร่
ถ้าไม่มีจะไปเอางบมาทางไหนยังไง
จะตั้งงบมาจากก้อนไหน ต้องเอากันอย่างนี้ครับ
เราอย่าปล่อยให้คนสมัครชิงผู้ว่ากอทม.
เหมือนที่เคยทำมาแล้วไม่เอา
คนกรุงเทพจะต้องเป็นผู้ใช้สิทธิ์ที่รู้เท่าทัน
เมื่อเรารู้เท่าทันเราจะรู้ว่าอ๋ออันไหนของจริง
อันไหนของปลอม นี่คือคาถาสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยฮะ
เรื่องของผู้ว่ากอทมเราต้องจับตามองนะ นะครับ ใช่ค่ะ